ไปดูฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่าแปดทีมสุดท้ายครับ
ชนบุรีดีกรีแชมป์เก่าสองสมัยแล้วก็เป็นแชมป์เก่าครั้งที่แล้วครับ
นี่คือประตูขึ้นนำครับเจอกับทางแบงค์ออฟเบรุษนะครับ
รองแชมป์กลุ่มซีจากเลบานอน สุภวุฒิยิงนำก่อนครับ

แต่ว่าหลังจากนั้นแบงค์ออฟเบลูสครับทวงคืนสี่ประตูรวดเลยครับ

คนเชียร์ดูนี่นึกว่าจะกลับมาไม่ได้แล้วครับ
เพราะว่าแต่ละประตูที่เสียเนี่ย คือมันเป็นลูกที่ไม่น่าจะเสียครับ
อย่างลูกนี้เนี่ยไขว้เข้าไปในผู้เล่นของชลบุรีในประตูสามคนยังเสียครับ
แล้วก็ได้ประตูไล่ขึ้นมาครับแบบมีความหวังจากจิรวัตรสอนวิเชียรนะครับ
สองสี่ แต่ว่าโมฮัมหมัดคูเบซี่ยังยิงอีกครับ
ยิงแซงให้แบงค์ออฟเบลุสนำ ห้าสอง ไม่ยอมแพ้ครับ
แชมป์เก่าพิรพัฒน์แก้ววิไลครับยิงให้กับบูเวฟไล่มาสามต่อห้า
แล้วก็อามัดเคียเอลดีนครับยิงให้กับแบงค์ออฟเบลูส
นำเป็นหกต่อสาม จิรวัฒน์สอนวิเชียรครับ
ดับเบิลพาร์ท หนึ่งสอง กับสุภวุฒิยิงไล่มา สี่ต่อหก
กลับมาในช่วงครึ่งหลัง ดึงเข้าในยิง
เป็นพระเอกนะครับในเวลาปกติครับสุภวุฒิ
ทำประตูครับให้ชมบุรี
ตีเสมอได้ครับ เป็นหกต่อหกนะครับยิงสองลูก
แล้วก็ จบด้วยสกอร์นี้มาต่อเวลาครับ

ในช่วงครึ่งแรกครึ่งละห้านาทีครับสุพุทธยิงนำ
แล้วช่วงท้ายของครึ่งหลังครับจะหมดเวลาอยู่แล้ว

สุภวุฒิยิงจุดโทษคนแรกให้กับชมบุรีครับ
ฟุตซอลยิงข้างละสามคนเรายิงไม่เข้าครับ
แล้วหลังจากนั้นแบงค์ออฟเบลูสนั้นไม่พลาดครับ

ของเราก็ยิงเข้าหมดนะครับหลังจากสววุฒิพลาด
ก็ทำให้เราตกรอบก่อนรองชนะเลิศไปนะครับ